ดูประเด็นที่มันประเด็นเกี่ยวเนื่องนิดนึงนะคะเป็นประเด็นดราม่า
กับกวนเพื่อนของคุณแตงโมคุณฮิปโปคุณแอนนาคุณโมมีนาค่ะ
ครับป้าแตงต้องออกมาโชว์หลักฐานว่าไม่ใช่คนใช้แบบ
คืออย่าใช้คำว่าคนใช้อะ

ค่ะป้าแตนก็ไปออกรายการแล้วก็ให้ข้อมูลกับพี่หนุ่มกัญชัยอะค่ะ

แตงบอกว่าจริงแล้วป้าแตงไม่ใช่คนใช้
เป็นคนที่ดูแลจัดการทุกอย่างให้แตงโมตั้งแต่มาห้าปีที่แล้ว
แล้วก็ให้ดูภาพว่าสนิทสนมกับแตงโมนะคะ

คือสนิทมากมีความสัมพันธ์มากเกินกว่าที่จะมาเรียกแกว่าคนใช้อะ
เหมือนใครบางคนมาให้สัมภาษณ์ว่าป้าแตงเป็นคนใช้อะไรแบบนี้
ทีนี้ค่ะแล้วป้าแตงก็บอกว่าป้าแตงเองเป็นคนโอนเงิน
เรื่องนี้ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับคุณฮิปโปว่าตกลงยังไงเนี่ย
เรื่องระหว่างกวนเพื่อนของคุณตังโมกับป้าแตงเนี่ย
คุณฮิปโปก็วันนี้ไปทำบุญเยี่ยมพระอาตอมนะคะที่วัดป่าทองเนียม

คุณฮิปโปก็เลยบอกว่าเนี่ยคุยเรื่องนี้กับคุณโมอามีนาเหมือนกัน
ก็ยังงงว่าเกิดอะไรขึ้น
ทำไมป้าแตงออกมาพูดเรื่องนี้ในตอนนี้เนี่ยทำไมเนี่ย
คุณฮิปโปบอกว่าป้าแตงโอนเงินให้จริง
แต่เพราะแตงโมเป็นคนสั่งให้โอนไม่ใช่เหรอ
ซึ่งฮิปโปก็โชว์หลักฐานเป็นสลิปการโอนเงินนะคะ
แล้วก็โชว์แชทข้อความที่คุยไลน์กับป้าแตง
ก็คุยกันสนิทสนมดีนะคะ
ส่วนคำว่าคนใช้ ฮิปโปยืนยันว่าไม่เคยเรียกป้าแตงแบบนั้น
แต่เรียกว่าแม่บ้าน เคยถามเรื่องเงินเดือนด้วย
เคยถามเรื่องเงินเดือนตอนที่ดูแลคุณแตงโมว่าได้เงินเดือนเท่าไหร่
พอไม่มีคุณแตงโมแล้วเพื่อนอยากจะช่วยอยากจะจ้างป้าแตงด้วยซ้ำ
แต่พอรู้ว่าป้าแตงแกได้เงินเดือนตั้งสองหมื่นห้า ก็จ้างไม่ไหว ครับ
อยากจะถามป้าแตงว่าไม่พอใจอะไรฮิปโปแอนนาหรือเปล่า คือฮิปโปบอกว่าเอาจริงนะไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมป้าแตงออกมามองแอนนาฮิปโปโมอามีนาในลักษณะแบบนี้

ถ้าป้าแตงอยากจะพูดอะไรก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวก็ได้
ลองดูก็แล้วกันคือทางเพื่อนก็ยืนยันว่าไม่ได้มีอะไรกับป้าแตงอะนะคะ
ฟังเสียงคุณฮิปโปค่ะ ได้คุยกับโมมีนาไหมคะเมื่อเช้าเพิ่งไปทำบุญกันมาแล้วก็แบบ คุยคุยก็นั่งมองหน้ากัน
ว่าแม่บ้านกับผู้จัดการบ้านมันต่างกันตรงไหน หนูก็เลยไม่เข้าใจว่าอาชีพแม่บ้านมัน มันเป็นยังไงหรอหนูถามแค่เนี้ยเออแต่ทำไมถึงเรียกแม่บ้านไม่ได้ก็ไม่เข้าใจแต่ถามว่าเขาโอนเงินให้จริงไหมเราโอนเขาโอนเงินให้จริง
เพราะมันเป็นตามตกลงที่แตงโมมาขอร้องว่าเออให้จ่ายประมาณนี้
ก็เป็นเรื่องปกติซึ่งหนูหนูก็ไม่ได้เถียงหรือหนูไม่ได้อะไรเลยนะเจ๊
เพราะว่าสิ่งที่เรารู้สึกก็คือก็เพราะโมบอกให้ให้เท่านี้
แต่ก็ต้องเป็นคนทำหน้าที่ทำโอนทางนี้
หนูไม่ได้อยากให้สัมภาษณ์เลยถูกไหมพี่แจ๊ค
ทุกครั้งที่โทรมานางช่วยหน่อยแล้วทุกคนติดต่อหนูได้
แล้วหนูก็รับสายบ่อยสุดหนูก็ไม่ได้หิวแสงนะ
หนูในฐานะที่ต้องมาชนกับนักข่าวนักข่าวเห็นหนูบ่อยสุด
หรืออยากจะให้สัมภาษณ์แทนหนูได้เลยเพราะที่เราทำอยู่งานฉันก็มี
เหมือนทางพวกเราก็เออไม่รู้ว่าป้าแตงเขาทำงานอะไรต่อ
ว่าปกติโมให้เท่าไหร่

คือทางป้าแตงเนี่ยเขายืนยันว่า

ก็มีคลิปว่าเนี่ยสนิทสนมกัน
นี่คุณตังโมยังจัดงานเป่าเทียนวันเกิดให้เลยเนี่ยฮะ
นี่นะคะคือแก๊งเพื่อนก็เลยบอกว่าเอาจริงแก๊งเพื่อนไม่ได้หิวแสงนะ
ก็คือถ้าป้าแตงอยากจะคุยอะไรกับนักข่าวก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวไปเลยสิ
แต่เหมือนกับว่าป้าแตงเวลามีใครโทรไปก็ไม่ค่อยรับสาย

คือหลังจากที่มันเกิดกรณีคุณโมอามีนากับคุณคุณนิกใช่ไหม

ที่คุณนิกออกมาแถลงพร้อมกับมีป้าแตงด้วย
แล้วก็บอกว่ามันไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรถีบเถิบอะไรทำร้ายคุณตังโม
แล้วป้าแตงก็พูดประมาณว่าโอ๊ยกลุ่มเพื่อนกลุ่มคุณฮิปโปหรือคุณแอนนาอะไรเนี่ย
มาเจอเมื่อสองเดือนก่อนจะเกิดเหตุการณ์คุณแตงโมเสียชีวิตเนี่ย

ก็เลยทางฝั่งนี้เขาก็เลยบอกว่าเอาป้าแตงทำไม
แตงเป็นแม่บ้านแล้วทำไมอะไรยังไงจะไปรู้เรื่องรู้ราวอะไร
แตงบอกป้าแตงไม่ใช่แค่แม่บ้านแบบคนทำงานรับใช้

เป็นแม่บ้านลักษณะคอยดูแล
เหมือนแม่บ้านพ่อบ้านที่ดูแลทุกอย่างให้คุณตังโมอะไรประมาณนี้
ฮิปโปก็บอกไม่ได้ใช้คำว่าคนใช้ด้วยซ้ำ